พูดถึงเรื่องราวของการช่วยเหลือเนี่ยต้องนึกถึงสองฝาแฝดกู้ภัยใจพระเลยนะคะ
พี่เอกพันธ์พี่บินบรือฤทธิ์นะคุณผู้ชม
จากเดินสายช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากอะไรมากมายแล้ว
ไปช่วยช้างที่ปางช้างหลายต่อหลายที่ก็แล้ว
ล่าสุดไปช่วยเหลือน้องลิงค่ะที่ลบบุรี

ใช่ลิงกินทุเรียนกันอิ่มน้ำสำราญเลยอยากเกิดเป็นลิงไหมคะพี่แจ๊กกะรีน
แต่ว่าถ้าคนแพ้ทุเรียนก็จะเหม็นกินนะ
จริงค่ะคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทั้งพี่บินทั้งพี่เอกพันธ์เนี่ยขนผลไม้ไปกว่าสามตันนะ
ไปจัดเขาเรียกว่าเป็นแบบบุฟเฟ่โต๊ะจีนให้กับลิงเลย
จัดที่สารพระการแล้วก็ลิงที่พระปังสามยอดจังหวัดลบบุรี
หลังจากที่ทางจังหวัดเนี่ยค่ะได้มีการทำเรื่องไปขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิ
เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ก็เลยทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเลย

ลิงก็อดอยากใช่ไหมมันก็เกิดการทะเลาะกันแย่งอาหงอาหารกันชิงอาหารกัน
คือมันสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนแถวนั้นด้วยนะคะ
เพราะว่าก็แม้ลิงมาทะเลาะแย่งอาหารกันอย่างที่เราเห็นข่าวก็เยอะ
ก็ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่านอกจากลิงที่อิ่มน้ำสำราญนะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาทราบซึ้งในน้ำใจของสองพี่น้องกู้ภัยใจพระมากเลย
จากนั้นนะคะสองพี่น้องใจบุญก็เข้าร่วมพิธีรับมอบเทวรูปพระนารายหินทรายโบราณค่ะ

นี่เลยเป็นเทวรูปเก่าแก่โบราณที่ทรงคุณค่าด้วยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหประเมินมูลค่าราคาไม่ได้เลยนะ
ประดิษฐานไว้ให้กับประชาชนได้สักการะบูชาที่สารพระการเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
คือจริงนะเราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากพี่บิน
ขนาดเราได้ดูข่าวได้อ่านข่าวได้ติดตามเรายังซึ้งใจเลย
เพราะว่าไม่ใช่แค่คนที่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ

พี่ยิ่งยงยอดบัวงามของเรานะคะ
เรียกว่านี่ก็สายบุญเหมือนกันค่ะ
ไปซื้อข้าวสารคุณผู้ชมนะคะห้ากิโลจำนวนห้าร้อยถุงค่ะ
ชิลอีกนะคะเจลล้างมือไปมอบให้กับพี่ตำรวจท่องเที่ยวที่สุวรรณภูมิ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเห็นใจพี่เขาทำงานหนัก
คอยดูแลคนเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็นำส่งกลับภูมิลำเนา
หลังกักตัวตามมาตรการของรัฐ สิบสี่ วัน
คือมันโควิดซาแต่เขาทำงานหนักไงก็เลยไปช่วยนะคะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวยังได้เดินทางไปถวายเทียนเข้าพรรษานะคะ
แล้วก็เตรียมจะทำบุญทอดผ้าป่าที่วัดบ้านบ้านโคกโพนะคะ
จังหวัดศรีสะเกดบ้านเกิดของพี่ยิ่งยงนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ
เพื่อนำเงินไปสร้างพระแล้วก็สร้างบันไดขึ้นเขาสารพี

พี่ยิ่งยงเป็นสะพานบุญบอกให้แฟนคลับไปไม่กี่นาที
ยอดเงินพุ่งมาสามแสนกว่าบาทค่ะ
งานนี้นะคะพี่ยงก็ฝากบันเทิงไทยรัฐ
นุโมทนาบุญถึงแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ

ยกมือไหว้ท่วมหัวสาย ยกมือสาธุกันเลยนะคุณผู้ชม
เรื่องราวดีแบบนี้ก็ทำให้เราอิ่มอกอิ่มใจกันไปด้วย